งหวัดสกลนครเขาบอกว่าฮือฮามากๆเมื่อไปพบกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำครอบองค์พระธาตุเชิงชุม
เกิดรัศมีที่แวววาวและเป็นภาพที่สวยงามมากครับ
โอ้โห ลักษณะแบบนี้เคยเห็น
เอาจริงนะ สวยนะ
มองไปด้านหลังเนี่ยผมว่าแก๊กกาวด้านหลังเหมือนกับเป็นพระจันทร์ครึ่งหนึ่ง
หรืออะไรอย่างนี้เลยนะ โอ้โหเอาเอาดูกันไปนี่คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร มากเลย
เขตเทศบาลนครสกลนครจังหวัดสกลนครนั่นเอง
เกิดปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำแบบนี้มันแผ่รัศมีครอบองค์พระธาตุเชิงชุม
ในลักษณะนี้ในช่วงที่กำลังมีพิธีสวดมนต์วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดครับ
ขณะเดียวกันก็มีแสงสีแดงจากพระอาทิตย์จากทางทิศตะวันตกที่สาดแสงมากระทบกับท้องฟ้าที่บริเวณเหนือองค์พระธาตุเชิงชุม
เฮ้ยผมว่าเกิดเป็นสีสันที่สวยงามนะแต่นี้ช่วงเวลาที่นักข่าวเราลงพื้นที่ก็ไปถ่ายภาพบรรยากาศปกติทั่วไปให้ได้ดูกัน
ก็อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับองค์พระธาตุเชิงชุมเนี่ยถือว่าเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร
แล้วองค์พระธาตุเนี่ยนะฮะสร้างขึ้นเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ภายในวิหารยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน
พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนที่งดงามและเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน
และนี่คือดูภาพสิฮะ สวยงามแบบนี้เลยฮะ อืม
ภาพสวยแล้วนะแต่ไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์คนที่เขาเห็นวันนั้นกับตาเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไปถามคุณยายชนะภาหนึ่งในผู้ที่พบเห็นเขาบอกว่านี่ให้ลูกสาวถ่ายไว้เอามือถือนี่แหละบันทึกภาพนี้เอาไว้
คุณยายเล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังขายของอยู่ที่บริเวณถนนภาครามหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมก็พบเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว
นี่เคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะก็เลยรีบบอกให้ลูกสาวบันทึกภาพเอาไว้ส่วนตัวเชื่อเลย

อ่ามันเป็นเรื่องมงคลกับชีวิต

แล้วถ่ายภาพออกมาแบบนี้โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ
เล่าให้ฟังไม่ได้ว่าจะต้องแบบว่าโอ้ยกมือไหว้ยกมือไหว้อย่างเดียวนะ

สกลนครคุณไปสักครั้งแล้วอย่าลืมแวะไปที่นี่ด้วยครับ
ไปสกลนครอย่าลืมไปกินไก่ดำ
เออต้มไก่ดำเออรส ใช่ ของขึ้นชื่อเหรอ ของขึ้นชื่อเหรอ
เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย เออนั่นแหละก็มีโอกาสก็ลองดู